ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพเดี๋ยวจะตกออกตกใจกัน

นำเสนอข่าวอะไรให้คนแตกตื่นตกใจเนี่ย
คือผมต้องหาข้อเท็จจริงมานำเสนอด้วยไง
เพราะว่าถ้าดูแต่ภาพเดี๋ยวคนจะตกใจ
บอกโอ้โหภาวะวิกฤตโรคระบาดจนขาดแคลนของกินของใช้
ต่างคนต่างต้องรีบไปซื้อมากักตุนไว้
แล้วคนเอาไปกักตุนไว้หมดหรือเปล่า
นี่คือภาพแบบนี้นี่คนจะตื่นตนกไปอีกนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้วันสองวันเองสอบคอบอกว่า

ซื้อของมาให้ทานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
คนก็แชร์กันไปหรือว่าคนเริ่มกักตุลกันแล้ว

แล้วคุณดูสิถ้าของไม่ขึ้นเชลล์แบบนี้
มันเหมือนแบบโอ้โหภาวะสงครามอะไรอย่างนี้นะฮะคน

ว่าเกิดจากการกักตุลสินค้าหรือเกิดจากเหตุผลอะไร
คือนี่นะครับผมเข้าไปส่องดูในเพจที่นี่สมุทรปราการ
ก็แน่นอนตรงของสมุทรปราการเขา
เขาได้โพสต์ไว้แบบนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
สะดวกซื้อที่สมุทรปราการ
กลายเป็นแบบนี้ครับโอ้โหไม่สะดวกให้ไปซื้อแล้ว

มีคนเข้าไปดูคอมเมนต์นี้กันเยอะมาก
มีคนไปแสดงความคิดเห็นถึงตอนนี้นะคุณนะ

โพสต์ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมา
มีการแชร์ออกไปถึง สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง
ผมเข้าไปส่องดูคอมเมนต์และความคิดเห็นของประชาชน

แล้วก็ประชาชนหลายท่านก็ถ่ายภาพเข้าไปเพิ่มเติมนะ
ในคอมเมนต์บอกว่ามีอีกหลายพิกัดเลย
ไม่ว่าจะทุกเซเว่นในตลาดแถวบ้านบางเพลียงก็มี
แล้วก็อีกต่างนานาเลยที่เชลล์มันว่างแบบนี้นะครับ
หลายคนก็มาอธิบายบอกว่าได้ไปสอบถามพนักงานเหมือนกัน
พนักงานบอกว่าของพร้อมจะขายแต่ไม่มีของมาส่ง

โอ้โหข่าวนี้อาจจะทำให้ประชาชนหวาดกลัวนะครับ
เดี๋ยวถ้าใครเสนอเดี๋ยวท่านจะโดนนะ
หรือว่าข่าวที่ทำให้คนหวาดกลัวเนี่ย

นะปิดเน็ตปิดอะไรเนี่ยนะครับ

ให้ทราบความจริงว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
ที่เชลล์วางของชั้นวางของอะไรแบบนี้

ผู้สื่อข่าวของเราลองลงพื้นที่ไปตรวจสอบไม่ได้ไปที่สมุทรปราการนะ
เราลองส่องใกล้กับไทยรัฐของเราเนี่ยถนนวิภาวดีเนี่ยนะครับ
ไปดูร้านค้าปลีกในปั๊มน้ำมันคุณ

ชั้นวางสินค้าโล่งไม่มีของมาเติมหลายวันแล้ว
โดยเฉพาะของกินอาหารสดพร้อมทานอาหารแห้ง
ถึงขนาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังไม่มีแล้ว
นี่ร้านแถวใกล้ที่ทำงานเรานะแถววิภาวดีนี่เอง
เราไปสำรวจแค่ที่เดียวในปั๊มเนี่ยนะฮะ
คุณแต่ว่าที่อื่นนะต่างจังหวัดนะอยากดูภาพกันหน่อยดีไหมคะ
มีอีกครับเราไปชนบุรีดูไหม
ชลบุรีเนี่ยนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะ
เพราะว่าที่ชนบุรีเอาจริงยอดผู้ติดเชื้อนี่ก็เป็นพันนะวันหนึ่งเนี่ยนะ
แล้วก็เป็นพันมาห้าวันเต็มแล้วนะ
วันนี้ยอดสูงสุดของชนบุรีอยู่ที่

เจ้าของร้านพานักข่าวของเราไปดูเลย

พวกข่าวสารน้ำตาลทรายน้ำมันปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ไข่เคยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วขายดีมาก
ที่ร้านต้องไปหาเติมตลอดเลยแต่ว่าช่วงนี้นะ
เวลาเจ้าของร้านเขาไปหาซื้อตามห้างใหญ่เนี่ย
ของมันไม่มีแล้วบางอย่างมันก็ขาดไปเหมือนกันอย่างถามว่าอะไรล่ะที่ขาด
ถามที่ร้านกรยานะเขาบอกว่าพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขาด
เออนะครับแล้วก็ห้างค้าส่งใหญ่นะ
ที่เราไปซื้อแล้วมาไว้ในร้านชำของเราเนี่ย
ปรากฏที่ห้างค้าส่งเชลล์ว่างเหมือนกัน
นี่เขาสะท้อนออกมานะครับ ไปดูที่หาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลากันบ้าง
สาขาถนนสามชัยนะครับซึ่งตรงนี้มีประชาชนมาจับจ่ายสินค้ากันบางตา
เนื่องจากยังเป็นช่วงเช้าอยู่ที่เราสำรวจนะ
จำนวนสินค้าที่เชลล์อันนี้ยังเต็มแน่นอยู่ปกติอยู่
ไม่มีสินค้าใดขาดแคลนประชาชนเนี่ยยังไม่ได้มาหาซื้อ
แล้วก็สินค้ายังเต็มเชลล์เขายังมีระบบการขนส่งที่ดีอยู่ที่นี่นะ
ส่วนราคานั้นบางรายการของสินค้ามีอาการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยตามสถานการณ์ตลาด
แต่ยังอยู่ในการควบคุมของภาครัฐ
ใช่เอางี้เพราะฉะนั้นดิฉันถามคุณผู้ชมดีกว่า
ใครที่ดูอยู่ช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตา

ว่าพวกร้านของชำในพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงของมันขาดไหม
เพราะว่าข่าวนี้ก็เป็นดราม่าเหมือนกัน
บางคนบอกโอ้โหที่แชร์กันเป็นร้านในสังกัดของเจ้าสัวเขา
ที่ของขาดแคลนเป็นการโฆษณาอะไรหรือเปล่า
บางคนบอกเอองั้นหันไปซื้อร้านขายของชำ

แต่ทีนี้ก็ต้องสำรวจแล้วครับเพราะมันเป็นความจริงปรากฏออกมา
ว่าตามเชลล์ต่างของร้านสะดวกซื้อ
ที่มันขยายและกระจายอยู่เต็มประเทศ
ปรากฏว่าบางสาขาบางเชลล์มันไม่มีของแล้วนะครับ
เราไปสอบถามทางด้านของที่ปรึกษาสหพันธ์
การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนายชุมพลสายเชื้อ
เขายอมรับนะฮะว่าการประบาดโควิดสิบเก้าระลอกนี้นะฮะ
ส่งผลต่อการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคของประชาชนเป็นอย่างมาก
โลจิสติกมันเดินหน้าไม่ได้คุณ
โดยเฉพาะสินค้าที่จัดจำหน่ายในห้างค้าปลีกขนาดใหญ่
โมเดิร์นเทรดแล้วก็ร้านสะดวกซื้อ
คือเขาบอกว่าเนื่องจากมีพนักงานติดโควิดสิบเก้าจำนวนมาก
ทำให้การกระจายสินค้ามีปัญหานะครับ
โดยเฉพาะช่วงสองสัปดาห์ก่อนหน้านี้
สินค้าที่จะส่งไปตามห้างต่างมันทำไม่ได้เลยคุณ
แล้วก็ต่อเนื่องมาสองสัปดาห์แล้วนะ
ทำให้ของที่วางจำหน่ายบนชั้นของร้านต่างเนี่ย
ไม่พอไม่มีขายก็เลยเป็นภาพที่ปรากฏดังนั้น
ภาพจริงของไปไม่ถึงจริง
เพราะติดปัญหาเรื่องของระบบขนส่ง
คุณแต่ทีนี้พอมันเห็นภาพแบบนี้
แล้วยอดผู้ติดเชื้อของเราแต่ละวันมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อย

ถ้าเกิดว่ายอดผู้ติดเชื้อของเราแต่ละวัน
มันขึ้นไปวันละ สามหมื่น สี่หมื่น ทำยังไง
คือทางที่ปรึกษาสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย

ประเมินไว้มากเลยว่าถ้า โอ้โหติดเชื้อกันเยอะเนี่ยนะฮะกลายกระจาน
การกระจายสินค้ามีปัญหาแน่นอนครับ
โดยเฉพาะที่สถานีขนส่งสินค้าที่พุทธมณฑลสายห้า
ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กระจายสินค้าอุปโภคบริโภค
ให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยนะ

จึงอยากเสนอให้หน่วยงานราชการโดยเฉพาะทหาร

ตอนนี้ภาคธุรกิจเอกชนไม่ไหวแล้วนะฮะ

ในการที่จะจัดและกระจายสินค้า
เพราะมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหานี้ได้
หากไม่มีคนมาช่วยในการจัดสินค้า
กระจายสินค้ารับส่งสินค้า
ในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้

เกิดภาวะขาดแคลนสิ่งของอุปโภคบริโภค
และมันอาจจะลามไปถึงเวชพันธุ์

เอาฟังเสียงของที่ปรึกษาสหพันธ์การขนส่งนะฮะ

มีแนวโน้มจะขึ้นสูงสุดในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้
อัตรากำลังก็จะขาดแคลนมากขึ้นมากขึ้น

ก็จะมีปัญหาเรื่องกำลังผลิตด้วยนะ
เออนะครับมันเป็นปัญหาแบบลูกโซ่นะคุณนะนะครับ
ขณะที่นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายใน

ห้างค้าส่งค้าปลีกแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ต
เพื่อติดตามสถานการณ์การจำหน่ายสินค้าอย่างใกล้ชิดนะครับ

ก็เข้าไปจับจ่ายใช้สอยพร้อมกัน
แล้วก็ซื้อในปริมาณเพิ่มขึ้นจากปกติ
อาจจะทำให้สินค้าอาจจะลดลงไปบ้าง
แต่ทางห้างก็ได้เร่งจัดเติมสินค้าในชั้นวาง

โดยมีสินค้าสต๊อกไว้เพียงพอนะครับ

กระจายสินค้าไปยังสาขาต่าง
ยังพอจะดำเนินการได้เป็นปกติ
อธิบดีกรมการค้าภายในบอกได้เป็นปกติ
แต่เมื่อกี้ที่ปรึกษาสมาพันธ์ขนส่งบอกว่า

แต่ทีนี้อธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
ขอพี่น้องประชาชนนะครับอย่าตื่นตระหนก

ใช้ตามปกติเท่านั้นเอง
ไม่จำเป็นต้องกักตุลนะครับ
เท่ากับว่าการที่เราเห็นภาพว่าเชลล์มันไม่มีสินค้าเนี่ย
คือมันอยู่ที่เรื่องของการขนส่ง

สต๊อกในคลังสินค้ามันมีเพียงพอ

เพิ่งวิ่งไปดูเนี่ยที่ร้านสะดวกซื้อหลังออฟฟิศของเราเนี่ยก็ขาด
คือเป็นเชลล์ว่างเป็นชั้นว่างเหมือนกันเพราะว่าของก็ขาดเหมือนกัน

คุณคิดดูสิอันนี้เป็นพวกอาหารใช่ไหม
อย่างพวกขนส่งเอกชนตอนนี้เขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
เพราะว่าคนไม่ออกไปข้างนอกก็สั่งของออนไลน์มากขึ้นไงคะ

บางทีก็ทำให้การขนส่งตอนนี้มันก็ล่าช้าไปบ้างเหมือนกันนะคะ